ตามกันต่อกรณีที่บอกว่าเป็นพนักงานแบงค์
ใช้บริการที่โรงแรมม่านรูดที่เพชรบูรณ์
ใช้บริการมาตั้งแต่ปี ห้าเก้า ปี หกศูนย์
แล้วก็ล่าสุดก็คือปีหกหนึ่งก็ยังใช้บริการอยู่
แต่ทีนี้เขาบอกว่ามีคลิปของเขา
หลุดไปในโลกโซเชียลในโลกทวิตเตอร์เป็นร้อยคลิปเลย
แต่ว่าล่าสุดเรานำเสนอข่าวเรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องโอละพ่อ
เพราะว่าเขาก็ออกมาบอกเองว่าเขาใช้คำว่าอะไรนะ
ว่า พิจารณาภาพไม่ถ้วนทีไม่ละเอียดรอบคอบ
คิดว่าเป็นตัวผมกับแฟนผม
แต่จริงไม่ใช่เป็นภาพคนอื่น
พอเรื่องนี้มันออกมาเนี่ยคนที่เสียหายหลักเลยก็คือ
อากูที่เป็นเจ้าของโรงแรมม่านรูดแห่งนั้น

คือทั้งกระแสข่าวออกไปแล้วก็ในโลกออนไลน์ออกไป
ตั้งแต่แรกที่ผู้ชายคนนี้เขามาร้องต่อสื่อ
ก็พอพูดถึงเรื่องของโรงแรมม่านรูดกลางเมืองเพชรบูรณ์
คนก็จะรู้แล้วว่าเป็นโรงแรมม่านรูด
ชื่ออะไรเป็นของใคร

ติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ในห้องหรือเปล่า
ก็เลยไม่มีใครกล้าใช้บริการเลย
ตอนนี้อากูเจ้าของบอกว่าโอ้โหโกรธมากโกรธมากทำผมเสียหายนะฮะ
ส่วนตัวผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะคือ
ก็มีข้อมูลจากตำรวจจากผู้กำกับสพเมืองเพชรบูรณ์
บอกว่าทางด้านภรรยาของผู้ต้องหามาประกันตัวไปแล้ว

เพราะว่าพันธุ์ตำรวจเอกศรีถนนเรือนมู
ลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองเพชรชบูรณ์เนี่ย

บอกว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
ภรรยาไม่ใช่คนที่ไปใช้บริการที่โรงแรมม่านรูดด้วยกันนะ
เป็นภรรยาที่จดทะเบียนถูกต้อง
ของผู้ต้องหาคนนี้คือนายนรงฤทธิ์รีกวย
หรือว่าต่อวัยสามสิบสี่ปีที่บอกว่าเป็นพนักงานธนาคารเนี่ยนะคะเนี่ย
เขามาประกันตัวสามีไปที่สพเมืองเพชรชบูรณ์ครับ
วงเงินที่ประกันตัวคือ หนึ่งหมื่น บาท

ว่าแจ้งความเท็จและข่มขู่กันโชคทรัพย์กับทางเจ้าของโรงแรม
ทีนี้ระหว่างที่ผู้ต้องหาถูกคุมตัวเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็บอกนะบอกว่าสังเกตพฤติกรรมดูท่าทางค่อนข้างเครียด
โดยเฉพาะช่วงที่รอภรรยามาประกันตัวเนี่ย
แล้วก็ที่ผู้ต้องหาอ้างว่าเป็นพนักงานสินเชื่อของธนาคารแห่งหนึ่งเนี่ย

พอไปตรวจสอบแล้วอ้าวไม่ใช่พนักงานสินเชื่อ

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็บอกว่ายังไงก็ตามกรณีนี้เนี่ย
ทางอากูที่เป็นเจ้าของโรงแรมม่านรูดเขาบอกว่าเขาเสียหาย
ตำรวจบอกว่ายังไงก็จะต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้เสียหาย

เพราะก่อนหน้านี้เขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับ
เขาไม่ได้ตั้งใจจริงเขาก็เข้าใจผิด
พิจารณาภาพไม่ถี่ถ้วนไม่ละเอียดรอบครอบ
แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะเขาเรียกว่าเรียกเงิน

โชคทรัพย์จากทางด้านของโรงแรมม่านรูดนะครับ
แล้วก็มีการขอโทษประชาชนขอโทษสื่อมวลชนด้วย
เอาเรื่องนี้ออกมาร้องเรียนนะครับ
ทีนี้ดูเจ้าของโรงแรมม่านรูดกันบ้างค่ะ
อากูหรือว่านายเลิศพงศ์พงวราพัฒน์วัยเจ็ดสิบห้าปี

เมื่อวานนี้เนี่ยนะพาผู้สื่อข่าว

เออ พาไปดูเลย แต่ว่า เอากล้องไปด้วย ไป พิสูจน์
ไปดูให้เห็นเลยเอากล้องถ่ายของนักข่าวเนี่ยนะคะ
บอกว่าเนี่ยห้องนี้ที่ผู้ต้องหาเขาเคยบอกว่า

ไปดูสิมันมีอะไรผิดปกติไหมล่ะ
คุณวัชรีดวงใสผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็

ไปดูซิว่ามุมไหนมันติดกล้องอะไรวงจรปิดอะไรไว้หรือเปล่า
คุณวัชรีนี่คือส่องละเอียดมากเลยนะคุณผู้ชม
แจกันเอ่ยไปยกดูว่ามันมีอะไรหรือเปล่า

เออไปแบบจับจับบี้ดูว่าเอ๊ะข้างในมันมีซ่อนกล้องไหม

เนี่ยค่ะเพราะว่าในห้องเนี่ยมีผ้าขนหนู
มีสบู่มีทีวีมีแอร์ก็ไปส่องดูหมดเลย
ด้านหน้าด้านหลังตรงไหนมันจะพอตั้งกล้องได้บ้าง
ส่องดูช่ององค์ช่องแอร์ด้วยนะ
เพราะว่าคือมันมีข่าวไงคะ

ในต่อก็มาร้องสื่อมวลชนว่าโรงแรมนี้

มาร้องว่าโรงแรมมันมีกล้องติดไว้ก็เลยต้องไปตรวจสอบ
แล้วทีนี้ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพอเป็นข่าวไป
อากูเจ้าของโรงแรมบอกว่าคนเข้าพักไม่มีเลย

ก็เลยเอาเอกสารไปยื่นให้กับตำรวจสพเมืองเพชรบูรณ์
คือยืนยันว่าวันที่ผู้ต้องหาอ้างว่า
ทางโรงแรมวันที่ผู้ต้องหาบอก
ทางโรงแรมของเขาไม่ได้มีแขกคนอื่นเข้ามาใช้บริการ
แล้วก็บอกอีกด้วยนะคะบอกว่าหลังจากเกิดเหตุ
ผู้ต้องหาก็ได้ประกันไปวงเงิน หนึ่งหมื่น บาท

ถึงขั้นขนาดว่าจะฆ่าตัวตายเลย
แล้วก็ตอนนี้ก็กลัวอากูบอกกลัวนะ

เดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ เขาบอกว่าจะฆ่าตัวตายในในห้องขังว่าเงี้ยมันเครียดจัด แล้วเวลามันทำกับผมว่ามันมันทำร้ายแรงขนาด
นี่แหละครับอากูก็บอกอีกนะครับ

ก็คือกลัวว่าผู้ต้องหาจะมาทำร้ายร่างกาย
เพราะโกรธแค้นหรือว่าแฝงตัวมาเป็นลูกค้า
และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เจอหน้าผู้ต้องหาเลยนะครับ

หลังจากนี้ก็ประกาศขายคุณ
ขายกิจการโรงแรมม่านรูดแห่งนี้
อากูก็ให้เหตุผลว่าผมเองก็อายุเยอะมากแล้ว
ไม่อยากจะเครียดกับปัญหาแบบนี้อีกแล้ว
ไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดเรื่องแบบนี้อีกหรือไม่
โรงแรมมีพื้นที่สามไร่ครับ

ใครสนใจจะซื้อเนี่ยผมจะขายให้ในราคา เจ็ดสิบ ล้านบาทครับ

ทีนี้อากูก็ไปสอบถามผู้จัดการ
ที่เขาเคยเป็นหัวหน้าของเนี่ยในต่อผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยนะคะ

ใช่ค่ะปรากฏว่าที่บอกว่าเป็นพนักงานสินเชื่อใช่ไหม
ไม่ได้เป็นค่ะเป็นพนักงานขับรถเฉย

แล้วก็เขาบอกว่าทางผู้ต้องหา
เคยขับรถมาให้ผู้จัดการเพื่อเอาเอกสารมาขอกู้สินเชื่อ
คือมาให้เซ็นที่โรงแรมม่านรูดแห่งนี้
ทีนี้ผู้ต้องหาก็คงเห็นแหละว่าตัวอากูมีทรัพย์สินอะไรบ้าง
ก็เลยกุเรื่องขึ้นมาเพื่อหวังเงิน

ใช่ค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็ติดต่อไปที่ผู้จัดการธนาคารหน่อย
ว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไง
ซึ่งผู้จัดการธนาคารก็บอกว่าตอนนี้ไม่ได้ทำงานด้วยกันแล้ว
ดังนั้นขออนุญาตขอไม่ตอบอะไร
แล้วพอทีมข่าวของเราเดินทางไปที่ธนาคาร

เพื่อนร่วมงานเขาก็บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่า

ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
เรื่องส่วนตัวของเขาไม่ได้อยากยุ่งมาก
แล้วก็บอกว่าขอไม่แสดงความคิดเห็นละกัน
รวมถึงย้ำด้วยว่าธนาคารเองก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
แล้วก็ตอนนี้ตัวผู้ต้องหาก็ถูกพักงานชั่วคราวด้วยนะคะ